คุณผู้ชมคะมาดูพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจะเกิดปัญหาน้ำเค็มรุกนะคะ
ซึ่งกรมชลประธานออกมาบอกว่ามี สิบสอง จังหวัดที่เสี่ยงค่ะ
เราไปดูกันนะคะว่าแต่ละลุ่มน้ำมีความเสี่ยงขนาดไหนค่ะ
โดยลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะคะมีพื้นที่เสี่ยงก็คือ
จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรสาคร
มีจุดเฝ้าระวังอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อย
พื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งปลูกส้มโอไม้ดอกและไม้ผลหนาแน่น
นอกจากนี้ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ก็มีค่าความเค็มสูงถึง สิบสามจุดสองศูนย์ กรัมต่อลิตรค่ะ
ไปดูที่ลุ่มน้ำแม่กลองค่ะ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม มีจุดเฝ้าระวังที่ปากคลองดำเนิน
สะดวก จังหวัดราชบุรีอยู่ในเกณฑ์ปกติยังไม่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกร ส่วนลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรีมีพื้นที่เสี่ยงอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
และจังหวัดนครนายกนะคะ จุดเฝ้าระวังที่อำเภอบ้านสร้าง
วัดได้สูงกว่าปีที่แล้ว
ด้านลุ่มแม่น้ำบางปะกงจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยง
คือจังหวัดฉะเชิงเทรามีจุดเฝ้าระวังอยู่ที่
สะพานบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
มีค่าความเค็มสูงกว่าปีที่ผ่านมา
เกินกว่าค่ามาตรฐานมากส่งผลกระทบต่อไม้ผล
สำหรับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีพื้นที่เสี่ยง
ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี
สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในการผลิตน้ำประปา
น้ำเค็มหนุนสูงขึ้นไปถึงสถานีสูบน้ำสำแลจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ส่วนที่ท่าน้ำนนทบุรีมีค่าความเค็มที่ส่งผลกระทบ
ต่อไม้ดอกไม้ผลและไม่สามารถนำไปผลิตน้ำประปาได้
ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในกรุงเทพมหานคร
ขณะนี้นะคะมีสิบเขตค่ะคุณผู้ชม
ที่ตลิ่งชัน บางขุนเทียน จอมทอง บางบอน ทุ่งครุ บางแค ภาษีเจริญ
และที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ ราชบุรณะ ทวีวัฒนาและหนองแขม